ข่าวดังอีกข่าวแต่เป็นข่าวไม่ค่อยดีนักนะฮะ

คุณผู้ชมคือเป็นผู้หญิงรูปร่างดีนั่นแหละ

อย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชม แต่นี่เราปิดนะเราต้องเซ็นเซอร์

แต่ต้องบอกค่ะมันสงสัยเหมือนกันนะว่าพื้นที่ตรงนี้จริงมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะนี่แหละ
แล้วไปถ่ายแบบนี้นี่คนอื่นล่ะจะว่ายังไง
จุดเริ่มต้นเนี่ยจริงมันมาจากทวิตเตอร์นะมันมีภาพชุดนะคะ
เขาโพสต์ไว้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยาปีนี้เนี่ยแหละ ตอนช่วงบ่ายโมงสามสิบห้านาที
แล้วพอจากในทวิตเตอร์เนี่ยมันพอมีการไปแชร์กันลง เฟซบุ๊ก เอยมันก็เป็นข่าวดังไงคุณ
เพราะว่ามีผู้ติดตามอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนนะคะ
และข้อความที่เขาเขียนคือมาเดินเล่นถนนเลียบชายทะเลกันค่ะ
เป็นภาพแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบมาแล้วนะคะ
น่าจะเป็นสะพานใหม่ตอนที่สองถนนเลียบชายทะเล
ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวของเราก็ไปลงดูพื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ไปดูเลยมุมไหนยังไงแล้วมันก็ใกล้เคียงกับภาพที่โพสต์
นี่ไงชี้จุดตรงนี้เป็นจุดที่มีภาพหนึ่งที่แนนเนี่ย

แข้งแหกขาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอ้าซ่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็ผู้สื่อข่าวก็สอบถาม
ไปยังพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะคะ

ก็สั่งการไปยังชุดสืบสวน
ลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบคนในภาพ
ว่าเป็นใครแล้วมาถ่ายเมื่อไหร่
แต่ว่ารู้ว่าภาพนี้มีการโพสต์มีการแชร์กันมานานแล้ว

หลังจากนี้จะมีการขอภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้

จริงทางจังหวัดชนบุรีเขาก็รณรงค์

เป็นถนนปลอดสิ่งอโคจรแล้วก็ของมืนเมา
ให้เป็นสถานที่พักผ่อนเป็นทางสาธารณะให้กับประชาชนนะคะ
แล้วสักช่วงสามทุ่มคนก็ยังไปกันยังเยอะอยู่เลย

น่าจะถ่ายช่วงประมาณตีสามตีสี่ที่คนไม่ค่อยมี

โคศกปอทบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
ผู้หญิงชื่อแนนในรูปที่บอกว่าเป็นเน็ตไอดอล

ฐานนำข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

จำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
ส่วนคนที่เห็นภาพแล้วจะแชร์

ถ้าเกิดว่าใครแชร์จำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเหมือนกันนะคะ
ใช่นะครับภาพนี้เพราะว่ามีเบาะแส
เพราะว่าเป็นภาพที่ถูกโพสต์ครั้งแรกในเครือข่ายทวิตเตอร์
ทวิตลงเมื่อเวลาตีสามสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนที่จะเป็นข่าวใหญ่และถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางนะครับ

เดี๋ยวผู้ปกครองที่ชมข่าวอยู่ตอนเช้าบอกโอ้ภาพแบบนี้นะฮะ